ที่จังหวัดราชบุรีนะคะแค่เปิดเพลงดังก็ดับได้เลยค่ะ
แถมคนก่อเหตุยังเป็นญาติกันด้วยนะคะคือบ้านหลังนึงเนี่ยเขาจัดงานแต่งงาน
ซึ่งงานแต่งงานมันก็ต้องเป็นแบบความสนุกสนานเฉลิมฉลองเขาก็เปิดดนตรีเสียงดัง
เป็นตำรวจเป็นรองสารวัตรปราบปรามเลยนะคะ ครับ
เขาบอกเขามีโรคประจำตัวคือโรคหัวใจข้างบ้านที่เป็นญาติกัน

ตอนแรกแค่เจ็บถึงโรงพยาบาลก็คือเสียชีวิตเลยค่ะ

ตำรวจสพเมืองราชบุรีไปตรวจสอบที่บ้าน
หลังได้รับแจ้งเหตุว่ามีคนยิงกันนะคะ
บ้านเนี่ยเป็นสถานที่จัดงานแต่งดูสิเครื่องสงเครื่องเสียงมีเต็มไปหมดเลย
เก้าอี้มอเตอร์ไซค์กองเลือด
คนเจ็บที่โดนยิงเนี่ยคือนายเกมวุฒิชาติไทยอายุสามสิบเจ็ดปีโดนยิงเข้าที่ท้องนะคะ
เจ้าหน้าที่รีบพาส่งโรงพยาบาลแล้วแต่สุดท้ายเขาเสียชีวิตค่ะ
คนก่อเหตุคือร้อยตำรวจตรีสนธยาทองมูลเมืองรองสารวัตรปราบปรามสภ.เมืองราชบุรี
เป็นคู่เขยกับคนตายด้วยก็ยืนรอมอบตัวอยู่
คนที่เล่าเหตุการณ์นี้ได้ดีที่สุดเป็นเด็กอายุสิบสี่ปีนะคะ
คือเขาทำหน้าที่ควบคุมเปิดเครื่องเสียงในงาน
เขาบอกว่าก่อนเกิดเหตุเจ้าภาพที่เป็นเจ้าของงานแต่งเนี่ยมาบอกเขาบอกให้เปิดเพลงดังหน่อยแล้วค่อยปิด
เพราะวันนี้เป็นวันจัดงานวันสุดท้ายแล้วคนงานในบ้านก็พากันออกไปร่วมงานเลี้ยงที่ร้านอาหาร
ก็เหลือคนตายแฟนคนตายลูกชายวัยห้าขวบแล้วก็แม่ยายของคนตายสี่คนนะคะ
สักพักหนึ่งคนก่อเหตุอะตะโกนด่ามาบอกอย่าเปิดเพลงเสียงดังกูเป็นโรคหัวใจเกรงใจกันบ้าง
ผู้ตายก็เลยเดินมาบอกว่าเบาเสียงลงหน่อยก็แล้วกันแล้วก็เลยเดินไปเคลียร์กับผู้ก่อเหตุที่หน้าประตูบ้าน
แต่ผู้ก่อเหตุควักปืนออกมายิงเลยอะค่ะ ผู้ตายก็วิ่งหนีเข้าไปในบ้านนะคะ แล้วก็บอกให้แฟนเนี่ยโทรเรียกกู้ภัยให้หน่อย
กู้ภัยก็รีบมารับคนเจ็บไปส่งโรงพยาบาลแต่สุดท้ายเสียชีวิตระหว่างทางอะค่ะ
แม่ยายคนตายนะคะก็บอกตอนเกิดเหตุเนี่ยที่บ้านมีคนอยู่ไม่กี่คนเองเตรียมตัวไปฉลองที่ร้านอาหารกันอยู่
ระหว่างที่ลูกเขยกับผู้ตายกำลังจะเตรียมตัวไปร้านอาหารเนี่ย คนก่อเหตุก็ตะโกนบอกให้เบาเสียงเพลง ลูกเขยก็เดินไปเบาให้แล้ว
แต่คนก่อเหตุก็ยังไม่พอใจตะโกนด่าอีกจนมีปากเสียงกันแล้วก็เกิดเหตุขึ้น
มันก็วิ่งมันก็วิ่งซัดโซเซไปนู่นชนรถมอเตอร์ไซค์มันบอกเมียมันว่าไอ้โม กูโดนยิงแล้ว เรานึกว่าเสียงโกหกแต่ได้ยินเสียงปืนได้ยินจริง
จริงแล้วคนตายกับคนก่อเหตุเนี่ยเคยมีปัญหากันมาก่อนหน้านี้แล้วนะคะเมื่อสองปีก่อนประเด็นเรื่องการแบ่งที่ดินกันซึ่งตั้งแต่นั้นมาเนี่ยก็เลยไม่ถูกคอกันนะคะเป็นไม้เบื่อไม้เมากันมาตลอด ตอนนี้พันตำรวจเอกนฤดมมันศรีรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดราชบุรีเนี่ยบอกว่าผู้ก่อเหตุมามอบตัวพร้อมทนายแล้ว
ขั้นตอนการสอบสวนนะคะ เบื้องต้นอ้างว่าไม่ได้จงใจยิง แล้วก็ยืนยันว่า ยังไงก็ต้องดำเนินการขั้นเด็ดขาดถึงแม้ว่าจะเป็นตำรวจ แต่ว่ายิงคนตายแบบนี้เนี่ยก็ต้องดำเนินการตามกฎหมายค่ะ